หลังจากที่มีกระแสออกมาอย่างต่อเนื่องจากกรณีที่รัฐบาลออกมาเรียรายเงินช่วยเหลือน้ำท่วม
ว่าก่อนหน้านี้เครื่องบินขับไล่ แปดพัน ล้านบาทซื้อได้
เรือดำน้ำหมื่นกว่าล้านบาทซื้อได้
รถถังสองพันกว่าล้านบาทมีงบให้
แต่ทำไมน้ำท่วมไม่มี

มีกระแสข่าวว่า รัฐบาลสหรัฐอนุมัติขาย
เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนโจมตีแปดลำ
และอาวุธจำนวนมาก หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทให้รัฐบาลไทยอีก
เนี่ย งานเข้าอีกแล้วนะจ๊ะ
ข่าวเรื่องเครื่องบินฝนหลวงเพิ่งตกไปนะ

เพราะมันเก่าแล้วไม่มีงบประมาณในการซื้อซ่อมแซม

ก็เนี่ยค่ะมันมีเอกสารออกมาแบบนี้เลยเห็นไหม
โดยสำนักงานเพื่อความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศและความมั่นคง
ลงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา

ของบริษัทโบอิ้งแปดลำ
มีอาวุธอุปกรณ์เสริมให้กับไทยรวมแล้ว สี่ร้อย ล้านดอลลาร์
หรือ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทให้กับไทย
เขาบอกว่ามันเป็นหน่วยงานความร่วมมือด้านความมั่นคงของสหรัฐ

รัฐบาลไทยต้องการจัดซื้อยุทธโปรกรณ์ต่างเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีของกองทัพไทย
เสริมสร้างความเข้มแข็งในการป้องกันประเทศ
และสกัดภัยคุกคามระดับภูมิภาค

กองทัพบกแหล่งข่าวในกองทัพบก
จริง หมื่นสองพันล้าน อืม สหรัฐเพิ่งอนุมัติ
ไทยเนี่ยนะ เสนอโครงการนี้ไปประมาณสักปีสองปีที่แล้วแล้ว
สหรัฐเพิ่งจะอนุมัตินะคะ

นายกจะออกมาพูดอะไรหรือเปล่า